ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรนิวัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
จะมาขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุม
ในการตอบประเด็นซึ่งมีการซักถามกัน

ซึ่งเป็นนโยบายทงหลัก
นโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดปัจจุบัน

ผมมีความจำเป็นจะต้องยืนยันในหลักคิด
ในกรอบคิดของตัวนโยบาย

ไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มา
ซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้ง
แต่เราเนี่ยได้เห็นแล้วว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบัน
มีความจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายสักนโยบายหนึ่ง
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก
ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วทุกภูมิภาค
เพื่อที่จะกำหนดกรอบในการที่จะสามารถใช้จ่ายเงิน
เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อย่างทั่วถึงไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศก็ตาม
หลักคิดที่สองของนโยบายนี้ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่า
เป็นหลักคิดในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนั้น
ในอนาคตจะสามารถได้มีกระเป๋าเงินอยู่สองกระเป๋าครับ
หนึ่งคือกระเป๋าเงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน

สามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้

และเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้
ประเด็นที่สองครับแหล่งที่มาของงบประมาณ
ผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่า
มีประเด็นที่ได้พูดคุยกันอย่างหลากหลาย
ซึ่งผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มีความ ระมัดระวังครับ
ในการอภิปรายแล้วก็เสนอความคิดเห็น
โดยเฉพาะในเรื่องการชี้นำสังคมในเรื่องแหล่งที่มาของรายได้
เพราะกระบวนการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเป็นที่เปิดเผย
และอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิด
และก็กระทบกับความน่าเชื่อถือ
รวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทย
ในเรื่องของกรอบวินัยทางการเงินการคลัง
แต่สำหรับรัฐบาลนั้นผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิก

เรายึดมั่นในเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นหลักนะครับ
เราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่
จะเป็นกองทุนวายุภักษ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่า ตัว หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ กองทุนประกันตนก็ตามนะครับ
มีการนำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
ซึ่งในส่วนเหล่านี้เรารู้ถึงวัตถุประสงค์
ของตัวกองทุนของตัวเม็ดเงินนั้นดีครับ
และเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมัน
และเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิดนะครับ
อันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพผ่านท่านประธาน
ยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับ

สุดท้ายมันจะมีความชัดเจนครับ
เราจะขอเวลาในการไปตรวจในรายละเอียด

สุดท้ายจะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรอบการใช้เงิน
รวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการ

กระบวนการที่เราจะเอางบประมาณเนี่ยมาใช้คืนให้หมด
ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ
ไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะแน่นอนนะครับ
ไม่เป็นการกู้เพิ่มและยึดหลัก
กรอบวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด
อันนี้ขอยืนยันผ่านสภาผู้แทนรัฐสภาแห่งนี้

ก็มีประเด็นที่สอบถามกันมามาก
ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนต่อที่ประชุม
เช่นเรื่องของกรอบระยะระยะทางนะครับสี่กิโลเมตร

ขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็น
มีข้อเสนอมามากมายครับจากภาคประชาชน
รวมถึงสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณ
เราก็จะเก็บเอาข้อเสนอแนะ
ข้อแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไปพิจารณาในภาพรวม
เพื่อที่จะแน่นอนครับ
หาหนทางที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับ
กระบวนการใช้เม็ดเงินผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ

ไม่ว่าจะเป็น สี่ กิโลเมตร จะเป็น แปด กิโลเมตร หรือจะเป็นกรอบลักษณะใดเนี่ยนะครับ
เม็ดเงินทั้งหมดจะถึงมือพี่น้องประชาชน
และเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่เราตั้งเป้าหมาย
หลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของ
ในเรื่องของ การเอื้อทุนใหญ่
รวมถึงการดำเนินการซึ่งอาจจะเกิดราคาที่ไม่เป็นธรรมนะครับ
เรารับฟังด้วยความ ระลึกถึงความหวังดีของท่านครับ
แต่โดยหลักคิดแล้วต้องกราบเรียนว่า
รัฐบาลเราไม่ได้มองพี่น้องประชาชนเป็นผู้ร้ายนะครับ
เราคิดว่าพี่น้องประชาชนส่วนมากเนี่ย
เมื่อได้เงินไปแล้วจะสามารถจัดสรรการใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์
โดยหลักคิดนี้เนี่ยนะครับจะประกอบกับนโยบายมากมายของภาครัฐ
ไม่ว่าจะผ่านองค์กรใดๆหรือว่าผ่านหน่วยงานของรัฐใดๆซึ่ง
เรามีความเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
หนึ่งคือใช้ในการบริโภคที่เป็นประโยชน์
สอง ใช้ในการบริโภค ซึ่งจะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนของตน
เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในบ้านของของพี่น้องประชาชนเองเนี่ย
เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด
และที่สำคัญครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ
เงินเม็ดเงินเนี่ยสุดท้ายจะไหลไปรวมอยู่ที่ทุนใหญ่มีการพูดคุยนะครับ

เราไม่ได้เลือกว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าโครงการได้
อันนี้ด้วยความเคารพมันเป็นสิทธิ์ของประชาชน
และเราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือกกิจกรรมที่เขาจะทำ
แต่แน่นอนครับรัฐก็จะมีนโยบายมีโครงการที่จะประกอบกันเข้า
เพื่อที่จะจูงใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้เม็ดเงินนี้อย่างเป็นประโยชน์
ขณะนี้มีการรวมกลุ่มกันของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดจำนวนมากครับ
ในลักษณะของการเข้ากลุ่มกันเพื่อที่จะนำเม็ดเงินนี้

ไปรวมกลุ่มเพื่อจัดกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ
เหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดของพี่น้องประชาชนซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพครับ
ล้ำหน้าไปกว่าพวกเราที่นั่งกันอยู่ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ด้วยซ้ำ
นโยบายนี้เมื่อลงไปแล้วพี่น้องประชาชนจะสามารถแตกยอดความคิด รองรับกับเม็ดเงินที่ลงไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เรามองภาพได้เห็นถึงแม้กระทั่งว่าการรวมกลุ่มกัน เพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ซึ่งมีต้นทุนสูง
และจะเกิดประโยชน์กับการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนในการประกอบอาชีพในการประกอบเอ่อสร้างรายได้ใหม่ๆ
และสุดท้ายเนี่ย จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการ sharing ของสินทรัพย์ นะครับการ sharing ก็คือการแชร์ของสินทรัพย์ เช่นเรื่องของเครื่องจักรการเกษตรขนาดใหญ่อะไรต่างๆนะครับ
ต้องให้ความมั่นใจกับรัฐสภาแห่งนี้ครับว่ารัฐบาลเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนว่าเขาจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดและจะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนของตนกับพี่น้องประชาชนเองนะครับทุกบาททุกสตางค์ด้วยความที่เป็นระบบบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีในพื้นฐานนะครับสิ่งที่จะยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ได้ว่าไม่มีเทคโนโลยีใดซึ่งจะมีความโปร่งใสและ
สอบได้ เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องทุกท่านกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์และตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ขอบพระคุณครับ